นี่ครับรุมแช่งคนใจบาปทุบพระพุทธรูปอายุร้อยปี

สีดำขนาดหน้าตักหนึ่งเมตรสูงสองเมตรยี่สิบเซนติเมตร
องค์ด้วยกันบนภูเขาตีคลีอยู่ในวัดเขาตีคลีหมู่สามบ้านตุ๊กแก่
ตำบลดอนคาอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์
คนร้ายเนี่ยเข้ามาก่อเหตุทุบทำลายจนได้รับความเสียหายครับ
พระวุฒิกับพระฟอร์ดถ้าเป็นพระลูกวัดเล่าบอกว่า
พระทั้งสององค์เนี่ยหมายถึงพระพุทธรูปอะนะท่านเนี่ยเป็นคนปั้นขึ้นมาเอง
ตั้งแต่ห้าปีที่แล้ว โดยได้รับบริจาควัตถุปัจจัย
จากชาวบ้านแล้วก็ช่วยกันออกค่าอิดหินปูนซ้ายเนี่ย
ให้พระทั้งสององค์นี้ตั้งใจจะสร้างขึ้น
เพราะว่าภูเขาตีคลีแห่งนี้นะครับคือที่ที่ค้นพบพระพุทธรูป
หลวงพ่อศิลาสองพี่น้อง พระพุทธรูปคู่ครับ
ที่อำเภอท่าตะโกนะครับมาหลายร้อยปีแล้ว
ถูกขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานอยากจะปั้นไว้เป็นสัญลักษณ์
ใครผ่านไปใครผ่านมาจะได้รู้ว่าภูเขาแห่งนี้
คือจุดกำเนิดของการค้นพบหลวงพ่อศิลาสองพี่น้องครับ
ซึ่งมารู้นะครับว่าพระเนี่ยถูกทุบเสียหายเมื่อสิบวันก่อน
ไปแจ้งความให้ตามหาตัวคนร้ายแต่ถ้าจับคนร้ายได้
ก็ไม่ได้อยากจะเอาผิดอะไรอยากจะถามเฉยว่าทำทำไม
นะครับเพราะเป็นพระพุทธรูปที่ชาวบ้านนับถือ
ท่านผู้กำกับการสภท่าตะโกนะครับท่านชี้แจงบอก
แม่ก็พยายามอยู่แล้วตั้งไว้สองประเด็น
ประเด็นแรกน่าจะวัยรุ่นติดยาแล้วขนองหรือเปล่า
ส่วนอีกประเด็นคือน่าจะเป็นการลักทรัพย์
คนร้ายอาจจะคิดว่ามีพระเครื่องหรือของมีค่านะครับ

ขณะที่ชาวบ้านนะครับพอทราบข่าวก็มาจุดทูบนะ
มาจุดทูบขอเลขนะครับจะเอาไปเสี่ยงโชค

เดี๋ยวจะมาบูรณะมาซ่อมแซมพระทั้งสององค์ครับ